วันก่อนเนี่ยเห็นผลกระทบชัดเจน ค่ะค่ะ
การปิดเพื่อจะก่อสร้างเส้นทางรถไฟฟ้าแยกรัชโยธิน
แล้วก็เริ่มทดลองใช้วงเวียนรัชโยธิน

แล้วก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวว่าเดี๋ยวห้าแยกลาดพร้าวจะปิดเหมือนกัน
เพื่อเตรียมลงต่อหม้อรถไฟฟ้าสายสีเขียว
หลังจากนั้นเองก็มีการประเมินกันใหม่ว่าเดี๋ยวคงต้องชะลอเวลาหน่อย
เพราะไม่งั้นกระทบแน่นอน จะไปจะมาวิภาวดีเนี่ยติดยาวอย่างแน่นอนนะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมวันนี้ความคืบหน้าล่าสุดนะครับ
กุมภาพันธ์นี้จะเริ่มปิด ช่วงแรกก่อนจะทยอยปิดเป็นช่วงๆไปนะครับ
แถววิภาวดีรังสิตถนนพหลโยธินห้าแยกลาดพร้าว
เลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าวิภาวดีฟังให้ดีนะครับ
ปิดแต่ละช่วงเวลาเนี่ยจะทยอยปิด
จะเริ่มจากเซ็นทรัลลาดพร้าวก่อนบริเวณด้านหน้า

แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้เชื่อว่าจะแล้วเสร็จ
ก่อนเปิดภาคเรียนต่อไปแน่นอนคือเดือนพฤษภาคมนี้
การก่อสร้างต่อหม้อข้ามทางยกระดับอุตราพิมุขครับ
หรือว่าดอนเมืองโทเวย์ในโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียว
ช่วงหมอชิดสะพานใหม่คูคศก็จะเริ่มดำเนินการ

กองบัญชาการตำรวจแห่งชาติต้องปรับแผนการบริหาร
การจราจรโดยจะให้เบี่ยงเส้นทางการจราจร
ทั้งขาเข้าขาออกในช่วงการก่อสร้างทำให้
ถนนแต่ละฝั่งเนี่ยก็จะเหลือเพียงแค่ ห้า ช่องทาง

ถามว่าวันที่สามกุมภานี้เริ่มที่ไหน
เป็นช่วงแรกครับ สาม กุมภาพันธ์จะเริ่มบริเวณ
การก่อสร้างจะไม่กระทบต่อการใช้ถนน
เพราะเป็นสายทางที่ต่อเนื่องกับการก่อสร้าง
เดิมอยู่แล้ว คือหน้าเซ็นทรัลตอนนี้เองเนี่ยก็
จะมีการลงหลักปักฐานก่อสร้างอยู่แล้วในบางส่วนนะครับ
ก็จะมีการปรับตัวได้ในระดับหนึ่งแล้วก่อนหน้านี้

คราวนี้ต่อไปครับก็จะยาวมาจนถึงบริเวณด้านหน้าธนาคาร

จะเริ่มวันที่ สิบ กุมภาพันธ์
ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่สองที่จะมีการปรับเส้นทาง
เบี่ยงเส้นทางแล้วก่อสร้าง

นับไปจากวันแรกที่เริ่มต้นจาก สาม กุมภาเนี่ยพอ
มีนาจะปิดบริเวณห้าแยกลาดพร้าว
จะใช้วิธีการเบี่ยงเส้นทาง
ปรับวิธีการคือขยายการก่อสร้างบนพื้นผิวจราจร
ฝั่งละหนึ่งช่องทางด้วยการปาดเกาะกลางถนน
เพื่อจะเพิ่มจำนวนช่องทางการจราจรให้เท่าเดิม

ก็คือบริเวณโค้งที่จะมุ่งหน้าไปยังถนนวิภาวดีรังสิต

และช่วงสุดท้ายคือบริเวณถนนพหลโยธิน
ติดกันเลยครับกับสวนจตุจักร
คาดว่าการก่อสร้างต่อหม้อทั้งหมดนี้น่าจะแล้วเสร็จ
เดือนพฤษภาคมนี้ มั่นใจว่าน่าจะเสร็จก่อนเปิดภาคเรียนแน่นอน
เดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ แล้วก็จะเร่งให้เสร็จภายในเดือนพฤษภาคมนะครับ ประมาณกลางเดือนนะครับ ซึ่งจะทำให้ปัญหาการจราจรมีผลกระทบ กับผู้ใช้
ทางน้อยที่สุดนะครับที่จะทำได้นะครับรวมทั้งที่แยกรัชโยธินนี้ด้วยนะครับก็จะเร่งรัดให้ทันนะครับก่อนเปิดเทอมนะครับโดยประมาณกลางเดือนพฤษภาคมนะครับตามที่ได้ประชุมหารือกัน
คราวนี้ไปดูเรื่องของความคืบหน้า
เตรียมจะขุดเจาะทำอุโมงลอดของถนนรัชดาภิเษกกลางสี่แยกรัชโยธินนะครับ
เรื่องนี้เนี่ยจะเริ่มทดลองห้ามรถเลี้ยวขวาบริเวณแยกรัชโยธินทุกทิศทาง
แต่ให้เลี้ยวซ้ายไปกลับรถแทน
เพื่อจะให้รถทุกฝั่งสามารถสวนทางกันได้
ในวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า มกราคมนี้
ก่อนจะเริ่มบังคับห้ามเลี้ยวขวาอย่างเป็นทางการตั้งแต่ สี่ กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไป
ก็ใช้เวลานาน สี่ เดือนเหมือนกันนะครับในการขุดเจาะอุโมงค์ลอด
พลตำรวจตรีจิรสันแก้วแสงเอกผู้บังคับการตำรวจจราจร
แนะนำประชาชนนะครับให้เลี่ยงเส้นทาง
และตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการหารือกับกรมทางหลวงเปิดเส้นทางพิเศษ

เพื่อจะทดลองใช้ก่อนวันที่ สาม มีนาคมนี้
ด้านผู้อำนวยการโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวเหนือ
นายสุรเชษฐ์เหล่าภูลสุขบอกว่า
ได้ขุดเจาะอุโมงบริเวณกลางสี่แยกรัชโยธินแล้ว
บริเวณกลางแยกรัชโยธินก่อน
พร้อมกับรื้อย้ายระบบสาธารณูปโภคใต้ดิน

เพื่อคืนพื้นผิวจราจรบริเวณกลางสี่แยกรัชโยธินภายใน สี่ เดือน
หรือประมาณช่วงเดือนพฤษภาคมมิถุนายนประมาณนี้
จากนั้นจะเร่งก่อสร้างอุโมงทางลอดส่วนที่เหลือทั้งสองฝั่ง
ก็คือทั้งฝั่งศาลอาญารัชดา แล้วก็ฝั่งธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่
ให้แล้วเสร็จและจะเปิดใช้ได้ภายในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั่นเองนะครับ